อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับอันนี้เราเห็นเป็นระยะนะครับ
เพราะฉะนั้นเตือนกันไว้นะครับเรื่องของประตูเหล็กนะฮะ
ประตูรั้วบ้านเนี่ยเราเปิดปิดทุกวัน
มันก็กระแทกทุกวันนะครับท่านตรวจสอบให้ดีนะฮะ
ที่ราชบุรีเนี่ยมีเด็กหญิงคนหนึ่งอายุประมาณห้าถึงเจ็ดขวบ
ช่วยแม่ปิดประตูรั้วบ้าน แล้วเกิดอะไรขึ้น

โอ้โห นิดเดียว ใช่ค่ะดีที่คุณแม่มาแบบเอามือดันเอาไว้ทันอะ
ไม่งั้นไม่รู้ป่านนี้จะเจ็บหนักขนาดไหนเนี่ย
จังหวะนี้คือน้องก็เจ็บนะแต่ว่าไม่เป็นอะไรมาก
เพราะจังหวะที่กำลังจะล้มลงมาทับตัวเนี่ยแม่มาพอดี
ประตูรั้วบ้านแบบนี้ท่านต้องอย่าประมาทนะฮะอย่าคิดว่ามันเป็นอะไรนะ
เนี่ยชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเห็นก็รีบมาช่วยกันยกขึ้นนะครับ
ก็มีคนที่เอามาโพสต์ลงเฟซบุ๊คเพื่อเตือนภัยกันนะครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ประตูรั้วเหล็กกำลังจะทับร่างหนูน้อยคนนี้เคราะห์ดีบาดเจ็บแค่เล็กน้อย
คลิปนี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่ตำบลปากแร็ดอำเภอบ้านโป่ง
นี่เขาบอกว่าดูแล้วก็รีบเช็คประตูบ้านด่วนเลยนะครับ
ว่ามีตัวล็อกตัวไหนชำรุดหรือเปล่า ตอนไปเช็คก็หาเพื่อนไปด้วยนะ
เผื่อมันจะชำรุดแล้วก็โค้นลงมานะครับอ่า
กรณีนี้ถือว่าโชคดีมากนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราสอบถามไปยังผู้โพสต์คลิปนะครับ

เป็นเจ้าของร้านอาหารอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้าน
บอกว่าคลิปที่เห็นมาจากกล้องวงจรปิดที่ร้านของเขานั่นแหละ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงของวันนี้
ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงดังตู้ม

พอออกมาดูปรากฏว่าประตูรั้วเหล็กกำลังทับร่างของหนูน้อย

เพราะดีที่บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น
เพราะว่าแม่เอามือมารับรั้วเหล็กช่วยผ่อนแรงได้ทันระดับหนึ่ง
ถ้าแม่มารับไม่ทันก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรมากกว่านี้
ส่วนคนในร้านเห็นเหตุการณ์ก็ไปช่วยยกรั้วเหล็ก
เอาไปไว้ในที่ขึ้นไปไว้ในที่ปลอดภัยนะครับ
คือคุณแม่ของน้องเนี่ยทำงานเป็นพยาบาลนะครับ
เสร็จแล้วก็เลยเอาลูกไปประถมพยาบาลในบ้าน
ก็บาดเจ็บฟกช้ำเล็กน้อยนะฮะ
ปกติแม่ของเด็กก็จะเป็นคนเปิดปิดประตูรั้วบ้านเอง
เวลาเข้าออกบ้านแต่วันเกิดเหตุเนี่ย
หนูน้อยก็คืออยากช่วยแม่แม่ขี่จักรยานยนต์ออกมา
ก็อยากจะช่วยเลื่อนประตูรั้วให้แม่
ช่วงที่แม่กำลังจะลงจากรถมาปิดนั่นแหละ
ลูกก็ปิดก่อนแล้วก็เห็นภาพตามคลิปนะครับ
คือเขาไปดูรั้วเหล็กของบ้านที่เกิดเหตุเนี่ย
มันก็สภาพเก่าสนิมจับแล้วตัวล็อกมันพัง

ทำให้ไม่สามารถที่จะล็อกที่กั้นประตูขณะเลื่อนได้
รางเลื่อนล้อมันเล็กแล้วมันก็บางแล้ว
มันก็เลยหลุดหลุดแล้วก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น

แล้วบางทีใช้มานานเราก็ลืมไปแล้วไง
ว่ารั้วบ้านที่เราใช้มากี่ปีมันเก่าขนาดไหน

มันก็สั่นมองอย่างนี้ใช่ไหมมันก็ทุกวันอะ ครับ นะคะ